มา อ่าโอเค ใส่ไข่บันเทิงกันค่ะ แน่นอนมาเรื่องนี้เลยนะฮะ ตอนนี้เป็นข่าวที่เรียกว่าต่อเนื่องกันมานะครับ เป็นข่าวของตอนแรกเนี่ย คุณหยกธัญกันนะฮะได้มีการโพสต์อินสตาแกรมนะครับ แล้วก็มีการเขียนข้างล่างนะครับว่าเนี่ยเอ่อน้องพี่เพิ่งน้องเข้าวงการมาเนี่ยก็เล่นพี่เลยนะ ว่า
ไม่เลือกที่อย่างมึงเขาเรียกว่าแรดร่านด้าน อันนี้ใส่อารมณ์ส่วนตัว อ่านธรรมดา เจ๊ตกใจ เออพี่

คันไม่เลือกที่อย่างคุณเขาเรียกว่าแรดร่านด้าน
หนูเข้ามาไม่ทันไรก็เล่นพี่ซะแล้วดาอาคารามายสักโหลไหมคะจะได้
ช่วยบรรเทาอาการคันของหนูหน่อย เห็นเงียบๆฟาดเรียบนะคะ
อันนี้มันเกิดมาจากนี้แหละคือหยกหยกโพสต์ข้อความนี้ลงในอินสตาแกรม
ทีนี้เขาก็ไปตามหากันสิ ว่าว่าคนที่หยกพูดถึงคือใคร ว่าใคร
ก็ปรากฏว่าหวยไปออกที่น้องพีพีนะครับ
ซึ่งเพิ่งจะเข้ามาเล่นละครนางเอกเรื่อง
คุณแอมเนี่ยก็เป็นแฟนของคุณหยกคุณแอมพีรวัตรนี่นะเพิ่งเปลี่ยนชื่อมานะ
เปลี่ยนหลายชื่อแล้วเหรอ ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นเขาบอกมาอย่างนั้นนะฮะก็เปลี่ยน
ทำไมถึงพุ่งไปที่ นี่ใช่ไหมนี่นะคนนี้นะ
คนเสื้อสีดำคือหยก คนเสื้อสีขาวคือน้องพี
อันนี้เขาถ่ายด้วยกันเหรอ ไม่แหมเขาก็เอาภาพมาต่อกันไง

เพราะว่าเขาเล่นละครด้วยกันกับคุณแอมเรื่องสาวน้อยไอควันนี่นะฮะ

ก็แสดงว่าต้องมีเรื่องกับนางเอก

ถ้าเข้าโรงหนังให้งดใช้โทรศัพท์
แต่เข้าไปในใจเธอปั๊บเรางดมีคนอื่น

แกก็จะเหมือนกับเขียนคำอะไรอย่างนี้ตลอด
บางทีก็จะเขียนว่าคิดถึงนะ
คุณแดงว่าคิดถึงคิดถึงมากเลย
ทางน้องก็บอกคิดถึงเหมือนกัน
ถ้าเจอขอกอดหน่อยนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้

ก็เหมือนแบบเป็นคู่จิ้นในละครอะไรแบบนี้เวลาเขียนชื่อประมาณแบบนั้น

พอมีข่าวกระแสอย่างนี้ออกมาปุ๊บคุณแอมแกก็ออกมาโพสต์
ลงรูปคู่ระหว่างเขากับน้องพีพี
แล้วก็เขียนข้างล่างว่าเนี่ยเขาไม่ใช่พี่น้องท้องติดกันนะครับ
เพราะฉะนั้นใครก็ตามแต่ที่เหมือนกับมาว่าเขาช่วยคิดสมัยนะ
ผมไม่เคยมีเรื่องเสียทางด้านนี้เลยนู่นนี่นั่นนี่เป็นรูปนี้

เป็นพี่น้องกันนู่นนี่นั่นใครทำอะไรรู้อยู่แก่ใจนะครับ
แล้วเนี่ยคือเขาเป็นน้องผมผมก็ต้องออกมาปกป้องผมผิดเหรอ

นี่นี่นี่อันนี้คือข้อความที่เขาเขียนที่ที่คุณ
เราสองคนรักกันแบบพี่น้องแล้วท้องก็ไม่ได้ชนกันนะครับ
ผมมีความสนิทกับคุณแม่น้องเป็นอย่างดี
และผมไม่ต้องการคนเข้าใจนะครับ
เอาที่สบายใจใครจะอยู่ทีมใครก็ว่ากันไม่ได้นะครับ
คนที่รักผมเท่านั้นถึงจะรู้ว่าผมเป็นคนยังไง
ที่ผ่านมาผมไม่เคยเสียเรื่องแบบนี้นะครับ

อ่ามีคนบอกว่าต้องปกป้องแฟนตัวเอง

ผมจะปกป้องยังไงแล้วผมก็ไม่ปกป้องน้องหยกยังไง
เรื่องที่เป็นความจริงก็ฟังหูไว้หูนะครับ
เป็นผู้ชายพูดตรงครับเกลียดก็บอกเกลียดรักก็บอกรัก
ปรากฏว่าโพสต์ไปได้แป๊บนึง

บางคนก็ออกมาบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงไม่ปกป้องหยกแฟนตัวเองล่ะ
เพราะว่าจริงแล้วก็มันนี่นี่ก่อนอื่นมันต้องขอลบรูป

ผมทำให้หลายคนเสียหายและเสียใจ
โดยเฉพาะคุณหยกนะฮะผมไม่มีเจตนาทำร้ายใคร
แต่ทั้งหลายทั้งปวงผมขอรับผิดทุกการกระทำของผม

ทั้งหมดนี้เกิดกี่วันที่คุณเล่ามาทั้งหมด

คือ สามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด เนี่ย มาแล้ว เต็มๆเลย เขาบอก เชื่อไหมว่า
ยอดฟอลโลเพิ่มขึ้นมากจริง ล่าสุดเนี่ย
แสนหกหมื่นแปดพันแล้ว ใช่ จากวัน จากวันที่ประมาณสามสิบมิดประมาณแสนนิดๆอะ จากหลัก หมื่น
เป็นแสนอยู่แล้ว คนตามแต่ว่าแต่ว่าคนที่เข้าไปด่าน้องนะฮะ
ดูความคิดเห็นเนี่ยนะ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหก รายการ
จริงอันนี้ยอดยอด
อันนี้คือยอดของอินสตาแกรมนะครับที่เป็นนักร้องคนดังที่มีการติดตามเพิ่มมากขึ้น

อันดับหนึ่งคุณหยกธัญกันนะครับมีผู้ติดตาม
นะฮะสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสี่สิบ เพิ่มขึ้นนะครับ อันดับ สอง คุณเจ้านายลูกของคุณเจ นี่คือเพิ่มขึ้นนะคะ
อันดับสามพีพี

นะครับพอหลังจากนั้นเนี่ยทางเพื่อนของคุณหยก

ทำอย่างนี้คุณทำอย่างนี้ได้ยังไง
หยกเคยช่วยเหลืออะไรคุณไว้บ้างคุณถึงได้มาถึงจุดนี้

นู่นนี่นั่นเขาก็ด่าแอมเพื่อน
ไม่จริงจริงทีมพีพีก็มีมีเพื่อนของพีพีก็มี

ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เคลียร์กันได้

ต้องคุยกันเองสามคนว่ามันมีอะไรเกิดขึ้น
ถูกไหมฮะแต่พอสุดท้าย
มีบุคคลที่สี่บุคคลที่ห้าบุคคลที่หกขึ้นมานะ

ฉันว่ายิ่งมีทีมทีม เพราะอะไรรู้ไหมที่ผมกล้าพูดอย่างนี้

แล้วพี่ทำไงให้จบพี่บอก พี่เหมียวเชื่อไหมสมัย

นกว่าคนน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วพี่ทำไงให้ทุกอย่างจบ

อันนี้ใครตรงนี้ล่ะ อันนี้

คือผมบอกเลยนะเรื่องนี้มันจะจบได้ง่ายเลยคือ อ่า

น้องออกมาพูดเลยว่ามันไม่จริง
มันเป็นแค่การจิ้นหรือเป็นอะไรก็ว่ากันไป

ถ้าหนู ลงอะไรไปแล้วมันทำให้พาดพิงถึงพี่หยกใช่ถูกต้อง

อันนี้ต้องรอดูเดี๋ยวรอน้องให้สัมภาษณ์แล้วกันเนอะ

ออกมาปกป้องแฟนตัวเองมากกว่านี้

ก็ใจเย็นรอดูเขาก่อน

จบแล้วแต่มีรีรันไง

มา เดี๋ยวเล่าต่อไม่ได้เดี๋ยวเราไปข่าว
นี่แหละคือคนก็เลยแบบเป็นกระแสกัน เป็นกระแสมายาวนานมากเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ
นะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยทางทางพีพีเองก็ยังเงียบอยู่

อะเอาเข้าข่าว

คุณเนยคุณเนยคุณเนย รบกวนคลื่นรบกวน

เนยวรัฐาตามดีเจภูมิไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยล่ะยังไงล่ะ
ปากบอกไม่ได้เป็นแฟนแต่ตัวติดกันยิ่งกว่า
ซะอีกเพราะช่วงปีใหม่ก็เห็นเนยวรัฐาตามดีเจภูมิ
ขึ้นไปเที่ยวเชียงใหม่ด้วยกันเอ๊ะยังไง รถเมย์ก็ไปแต่ไม่เจอกัน รถเมย์ก็ไปรถเมย์ก็ไป แม่ ไม่ใช่นะ เนี่ยเนี่ยน้องน้องน้องน้องเอ่อ
น้องเนยเนี่ยเขามีแฟนแล้วนะแฟนก็เป็นหมอฝังเข็มชื่อหมอยู หมอยู ชื่อยู เขาเป็นเขาเป็นหมอที่ ที่เกรียงฟ้าโอสถไงที่ว่าพ่อเขาเป็น อ๋อมายูป่ะ หมูยอ อ้าวงั้นไม่ใช่ดีเจภูมิเหรอ

ภูมิก็เคยบอกกับผมว่ามันไม่มีทางกลับมาเป็นแฟนกันได้
แต่ว่าเนี่ยเขาทางเนยเนี่ยเขาก็เหมือนกับไปพบรักใหม่กับคุณหมอ
เป็นหมอฝังเข็มนะแต่ไม่รู้ฝังเข็มหรือยังไง
ให้ทางน้องหรือยังเพราะน้องเขารู้สึกว่าอาจจะต้องฝังเข็ม
แพทย์แผนภูมิโบราณแพทย์จีน
ไม่เขาฝังเข็มเสริมความสวยงามได้
เดี๋ยวนี้เขาฝังเข็มแล้วก็เพิ่มสวย ไม่รู้ฝังให้น้องหรือยัง จริงจริง
จ้ะ นี่นี่นี่ ไปที่ข่าวอื่นกันเลยดีกว่า

พรีเวดดิ้งแล้วนะคะนี่นะคะคือรบกวนนะคะช่องแรกเลยค่ะ

ไปเลยนะคะถ่ายรูปเวดดิ้งที่เกาะเสม็ด
โอ้โหตายแล้วมีพระอาทิตย์อยู่ข้างหลังจุ๊บ
คุณพระนั่นแหละนั่นแหละ
อันนี้ที่เขาบอกว่าเสม็ดไปแล้วก็ต้องอะไรทุกลาย
คนละคนเดี๋ยวคุณผู้ชมเข้าใจผิด

เลยไปไกลไม่มีใครทักฉันเลย ผมก็
แล้วพี่เหมียวนะไปเยอรมันนานมาก
ตกข่าวทุกอย่างไม่รู้อะไรเลยตอนนี้ดูสิ
ทีมรถเมย์ว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเป็นทีมรถเมย์จะงานเข้ากันหมด

นี่เลยก็ยินดีด้วยเขาจะแต่งกุมภานี้แล้วเนาะ จะแต่งแล้วจะแต่งแล้ว

ไม่ก็ต้องบอกว่าพี่อ้ำพัชราภาเขาก็อวด
ปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ยปีใหม่นี้แหละ
โอ๊ยแบบว่าสวยแล้วหุ่นดีมากนาน
จะได้เห็นแบบเต็มแบบนี้ดูสิเห็นไหม

ปกติ อันนี้คือถ่ายเองใช่ไหม

คืออ้ำเนี่ยเขาประกาศที่บอกว่าเขาจะหยุดถ่ายเซ็กซี่ไปนานแล้วถูกไหมครับฉะนั้น

คนเราเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เห็นแล้วล่ะในแผงหนังสือ
แต่อันนี้ก็คือเหมือนกับว่าของขวัญปีใหม่

ผมว่าไม่ปีนี้ก็ต้องปีหน้าหรืออาจจะปีต่อไป
แหมพี่หนุ่มต่อไปเนี่ย หมอดูบอกว่าต้อง
นี่ผมนะผมนะขำขำนี่ผมจะให้ดู

ไม่ร้านอาหารอยู่แบบในน้ำ

นี่ หมอดู ฉันก็ดูอันนี้ฉันไม่ บอกว่าบอกว่าบอกว่า
แต่ละคนเนี่ยนะเนี่ยนี่ อันนี้อันนี้นะ อันนี้อันนี้
อันนี้นะ อัน นี้หมอกฤษ confirm นะครับออกออกมา พูดว่า
บอกว่าดวงของอ้ำพัชราภาไม่เกินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะได้แต่งงาน
ถึงเวลาอันเหมาะสมไม่มีดวงเบนโล
ถ้าผิดจากนี้ผมเลิกถ่ายดวงดาราตลอดชีวิต

ปีนี้ปีห้า เลิกดูเลย

เดี๋ยวหมดเวลาหมดเวลา วันนี้บอกคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ประกาศ
ผู้โชคดีได้รับพัมคอนโดแล้ว ได้แล้ว ติดตาม
ใครจะเป็นผู้โชคดีห้ามพลาดเด็ดขาดเลย
สวัสดีค่ะ เฮ้ยแต่ปีไทยถึงมี